ปราจีนบุรีนะฮะหนุ่มใหญ่คนหนึ่งเมาครับ

ทีนี้ครับชาวบ้านไล่ตามแล้วฮะแล้วก็
มาจับกลุ่มได้มาควบคุมตัวไว้ได้
รุมประชาธรรมอย่างที่เห็นนี่คุณ ค่ะ
เป็นจังหวะที่ตอนแรกมายืนคุยกันอยู่นะฮะโอ้ชาวบ้านมาเต็มเลยนะฮะ
สุดท้ายครับโอ้โหใช้พละกำลังกันแบบนี้
นี่เป็นเหตุการณ์ชุลมุนขณะที่บุคคลกลุ่มหนึ่งที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะ
หลายคนเลยอยู่ในฝั่งของผู้ได้รับบาดเจ็บ
จากการที่ถูกรถกระบะซึ่งคนขับเนี่ยเมาขับมาเฉียวชนนะครับ
แล้วก็ชาวบ้านก็เลยรุมทำร้ายชายเสื้อขาวที่ขับรถกระบะอย่างที่เห็น
สุดท้ายชายเสื้อขาวถูกรุมกระทืบครับ
จนบาดเจ็บนอนสลบอยู่ข้างทาง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนหนองสังวังตะเคียน
ที่อำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
จุดนี้เป็นจุดที่กำลังก่อสร้างทางแล้วก็มีฝนตกลงมา

หลังรับแจ้งเหตุนะฮะช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้

พบผู้บาดเจ็บฮะเป็นชายใส่เสื้อสีเขียวเนี่ยนะฮะ
นอนอยู่ข้างถนนทราบชื่อก็คือนายช้าง
นายช้างเป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลที่สัจพุทธธรรมแห่งประเทศไทยกบินบุรี
ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะและขาเป็นแผลเวอะเลยนะฮะ

ทีนี้ไม่พบรถที่มาชนคือไม่พบรถคู่กรณี
สอบถามนายสุนทรชัยราชผู้อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่า
ขณะที่ขับรถมาสังเกตเห็นว่ารถกระบะ
วิ่งสายไปสายมาวิ่งคร่อมเลนบ้างแหละ
ขณะเดียวกันรถจักรยานยนต์ของกู้ภัยที่เป็นผู้บาดเจ็บ

ปรากฏว่าถูกรถกระบะชนกระเด็นตกลงไปไหลทาง
แล้วรถกระบะคันดังกล่าวไม่จอดลงมาช่วยเหลือครับ
ขับรถหนีไปที่แยกหนองสัง
ต่อมาทราบว่ารถกระบะคันที่ชนแล้วหนีเนี่ย
จอดอยู่บริเวณรานรับซื้อมัน
คนขับก็คือนายวัชิรายุทธ์ทองมูล

บริเวณใบหน้าบวมปูดมีเลือดไหลออกจากปากและจมูก

เมื่อกี้ฮะถูกรุมแล้วฮะ
ถูกชาวบ้านไล่จับแล้วก็ลุมแบบนี้เลย
ที่เห็นในคลิปข้างต้นที่เราเปิดให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ

จากเหตุการณ์ที่เขาไปชนรถจักรยานยนต์ของกู้ภัย
และทีนี้ไปไหนไม่รอดฮะมาถึงตรงนี้

นี่ครับเพราะว่าพ่อและเพื่อนของนายช้างผู้บาดเจ็บเนี่ย
แจ้งชาวบ้านและชาวบ้านก็รีบมา
ตะครุบตัวไว้ได้ทันแล้วเกิดเป็นเหตุชุลมุน

แต่ทีนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเปิดเผยออกมานะฮะ

ก็บอกว่าโอ้โหก็ไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้

แค่จับเขาไว้ก็พอแล้วให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ

สพวังตะเคียนอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ

เบื้องต้นทราบว่ายังไม่มีการสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
เนื่องจากยังเจ็บกันทั้งคู่นะ
ได้รับบาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ
ทั้งในฝ่ายของอาสากู้ภัยที่ถูกรถกระบะคันนี้ชน
แล้วก็ในส่วนของคนขับรถคันนี้ที่ถูกรุมกระทืบเนี่ยนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเตรียมลงพื้นที่ตรวจสอบสารที่เกิดเหตุ
แล้วก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมไว้เป็นหลักฐานนะครับ

พ่อของนายช้างหรือว่านายชาวลิตเฉลยศรีนะฮะ

เดินทางมาพบร้อยเวรที่สพวังตะเคียน
เพื่อสอบถามเรื่องการดำเนินคดีที่คนก่อเหตุ
คนขับรถกระบะเนี่ยนะฮะขับรถชนแล้วก็หนีนะครับ
ผู้สุขข่าวก็สอบถามเรื่องของการที่ไปรุมทำร้ายคนขับรถกระบะ
พ่อของคนเจ็บเขาเล่าให้ฟังบอกว่าผมก็รักลูกผมนะ ค่ะ

แล้วผมโกรธมากเลยที่คนขับรถกระบะเนี่ย
ชนแล้วก็หนีไม่รับผิดชอบชีวิตลูกของผม
ผมก็เลยขี่รถตามไล่ล่ารถกระบะคันนี้นะฮะ
จนกระทั่งมาประสบพบเจอกันเรียกให้เขาจอด
เกิดการโต้เถียงกันจนมีการลงมือทำร้ายกันแบบนี้แหละครับ
ผมก็ยอมรับผิดนะที่ได้ทำลงไป
แล้วก็ยืนยันว่าทำคนเดียวไม่มีการบรุมทำร้ายแต่อย่างใด
แต่ภาพที่เห็นเห็นคนหลายคนเขาไม่ได้รุมทำร้ายด้วย

อีกฝั่งหนึ่งชนแล้วก็ไม่รับผิดชอบ
เมาแล้วขับด้วยก็โดนคดีไป
ส่วนฝั่งที่ไปรุมกระทืบไปรุมชกเขาเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องโดนดำเนินคดีไปด้วยเหมือนกันนะครับ